สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายคนเดินทางไปต่างจังหวัดไปทอดกระถิ่น
แต่มีคณะหนึ่งโอ้โหช็อกเลยครับ
เขาชนกันอยู่แล้วก็รถติดยาวกันเป็นกิโล

ชนกันอยู่ด้วยตกมันด้วยไปชม

ที่ได้ยินนั้นไม่ได้เป็นปืนนะคุณผู้ชมนะเป็นพลุเป็นพลุระเบิด จุดเอาไว้ไล่ช้างสองตัวที่ขวางถนนอยู่นะขณะที่สมาคมวิทยุสมัครเล่นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขาก็มีการนำคณะเดินทางไปร่วมทอดกฐินที่สำนักป่าเฉลิมพรป่าละอูนะฮะที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินก็มีคาราวานรถยนต์กว่าสามสิบคันต้องผ่านเส้นทางนี้เรียกว่าถนนหนองพลับป่าละอูระหว่างทางก็ไปเจอเนี่ยแหละฮะช้างป่าสอง
มันขวางถนนอยู่ชนกันอยู่แบบนี้นะฮะนะก่อนถึงด่านตรวจพุไซเนี่ยประมาณสักหนึ่งกิโลได้ก็กำลังเดินอวดนะเขาเรียกว่าเอาหัวดันกันไปมา ทำให้รถทุกคันเนี่ยต้องจอดรอคิวยาวหน่วยกู้ภัยเขาเรียกว่าหน่วยพิทักษ์อุทยาน ห้วยป่าเลาร่วมกับทหารก็มีการจุดพลุไล่หอืม ลายนัดนะครับที่คุณผู้ชมได้ยินไปก็ดำเนินการอยู่สักประมาณ
ตัวนี้ก็เดินถอยเข้าป่าไปนะครับทั้งจุดผู้ทั้งตะโกนไล่ต่างนานานะฮะนายมณเพิ่มภูมิหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานก็บอกว่า

เฝ้าระวังความปลอดภัยให้กับประชาชนในการใช้เส้นทางกับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะตอนนี้เข้าสู่ปลายฝนต้นหนาว
ช้างป่าบางตัวก็จะมีลักษณะดุร้ายมีอาการตกมันมีพฤติกรรมออกมาหากินบนถนน
แล้วก็แจ้งไปยังประชาชนนะฮะสำหรับผู้ใช้เส้นทางต้องระมัดระวังในการขับรถใช้ความเร็ว
ต้องปฏิบัติตามป้ายอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะพอไปเจอเนี่ยบางคนบีบแตร

เขายิ่งตกใจแล้วคราวนี้ฉุนเฉียวหนักกว่าเดิมเลย
ห้ามบีบแตรห้ามเอาอาหารไปกองให้ช้างริมถนน
แล้วก็พอไปเจออย่าลงจากรถแล้วไปถ่ายเซลฟี่กับเขาเด็ดขาดนะครับ
ขอ อันนี้คิดซะว่าขอเลยนะคะ